คนคะ ทวงหนี้อย่างไรให้เป็นไวรัล ครับผม อ้าว
และทวงหนี้อย่างไรให้โดนฟ้องนะคะ

แต่วิธีการทวงหนี้ของเขาไม่ได้กระโชคโฮกฮาก

ไม่ได้ไปแบบอารวาสพังประตูบ้านตบตีใช้กำลัง

โดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ
เขาบอกว่าขอแปลงเพลงซะหน่อย
เป็นวันนั้นยืมตังกูแล้วเมื่อไหร่สูจะคืนเงิน
ขอดูคลิปหน่อยได้ไหมคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พักเที่ยงกินข้าวแล้วเดี๋ยวพี่รอรอเนี่ยเดี๋ยวมีค่าเรียนพิเศษอีกไหนจะค่าข้าวก็คอแห้ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่
ยงกินข้าวแล้วเดี๋ยวพี่รอรอเนี่ยเดี๋ยวมีค่าเรียนพิเศษอีกไหนจะค่าข้าวอีกโอ้ยอดเป็นแสนๆเลยน้องไปเอาของพี่มาบอกลงทุนขายของเนาะ เออเราก็สงสารเนาะกลายเป็นว่าน้องก็มาปิดประตูเงียบเนาะขังลูกไว้ในบ้าน
พี่ได้ยินเสียงกูไม่ใช่กุมารทองแน่ตอนแรกคิดว่าเป็นกุมารทองไม่ใช่หรอก พอสักพักได้ยินแล้วก็เงียบไป ก็เลยถามว่ามีไหมคนข้างบ้านน่ะลูกอ่อน หรือว่าลูกเล็กๆน้อยๆมี

เฟิร์นออกมาน้องพี่รออยู่ข้างหน้านะน้องนะโทรมาก็ได้ถ้าไม่กล้าออกมาโทรมาโทรมาพี่รอ เนี่ยคนก็คอมเมนต์บอกว่าโอ้โหเจ้านี่พูดเก่งเก่ง พูดน่ารัก เหมือน เป็นการทวงหนี้ที่โคตรน่ารัก
เลยอะ แต่อำแอบอำมหิตอยู่นะมด ถึงบอกไงว่าไม่ได้กระโช
ก็แค่ดังไปตั้งแต่ท้ายซอยยันปากซอย

ใช่เออเหมือนงานแบบงานกาชาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และจริงๆ ครับผม
คือเขาเปิดเขาเปิดเพลงด้วยเป็นเพลงแปลงสแตนบายหล่อนี่แหละ
ก็คือวันนั้นยืมตังกูแล้วเมื่อไหร่สูจะคืนเงิน
แล้วมีทั้งร้องทั้งเต้นประกอบเพลงแบบสนุกสนาน

ขอบคุณที่ช่วยชี้แนะแนวทางในการทวงหนี้

ทนายรัชพลนะคะเขาออกมาบอกว่า

ยุคนั้นน่ะยุคพี่มดมันยังไม่มีกฎหมายทวงหนี้นะ

ฉันโดนฉันกลาย ทั้งที่เรา เราอะโดนหมดโกงโดนโกงไปสิบหกล้าน นึกออกปะฉันต้องเพิ่มอีกแสนนึงกลายเป็นสิบหกล้านหนึ่งแสน โอ้อันนั้น โดนเยอะอันนั้นมันโดนเยอะ อ่า

เจ้าหนี้ทวงหนี้ยังไงได้บ้างมันมีกรอบของกฎหมายอยู่
เคสนี้ถ้าจะผิดก็คือหนึ่งมันมีการใช้เครื่องขยายเสียงเหมือนเป็นการประจานเขาก็คือเท่ากับว่าเข้าเข้าข่ายดูหมิน
แล้วก็สองมันมีประโยคนึงอะค่ะที่คุณพี่เจ้าหนี้ที่แม้จะพูดด้วยน้ำเสียงน่ารักนี่แหละ
แต่ว่ามันมีประโยคนึงที่คุณพี่แกพูดทำนองว่าจะจ่ายหรือไม่จ่ายอันนี้ก็เข้าข่ายหมินประมาทเหมือนกันนะคะ
แล้วก็การใช้เครื่องขยายเสียงเนี่ยเขาบอกว่ามันทำให้เป็นการสร้างความเดือดร้อนรำคาญคือเสียงมันดัง
สำหรับคนอื่นอะไรแบบนี้แล้วแต่ถ้ามีคนฟ้องนะก็ถือว่าเข้าข่าย ทีนี้ถามว่า เอ้า แล้วเป็นเจ้าหนี้แล้วลูกหนี้ไม่ทวงไม่มีอะไรคุ้มครองเจ้าหนี้บ้างหรอ
คุ้มครองแต่ลูกหนี้ใช่ไหมเจ้าหนี้เขาก็บอกว่าเอาไม่เห็นใจเจ้าหนี้เลยนี่เขาบอกว่าคือมันก็มีวิธีการแหละถามว่าทวงหนี้ยังไงให้ไม่โดนฟ้อง
คุณไปหาได้คุณโทรคุยได้แต่คุณไม่ได้แบบมาประจานเขาโอ๊ยนี่เป็นนี่อะไรอย่างนี้ไม่ได้
ถ้าสมมุติว่าคือทวงแล้วอีกน่ารักแล้วอีกโทรก่อนแล้วไปหาก่อนแล้วอะไรกดแล่วแล้วเขามายอมคืนใช่มั้ยฮะไม่มีไม่หนีไม่จ่ายใดก็ตาม
ไม่ยอมคืนใช่ไหมคะ ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายใดๆก็ตามอืมอา
คุณต้องฟ้องศาลอย่างเดียวค่ะ คือมันคือคำว่ากฎหมายเนาะ มันก็คือกรอบของกฎหมาย โอเค ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามันมีเรื่องมีราวอะไรแบบนี้คุณก็ต้องไปไปแจ้งความไปฟ้องศาล
แล้วก็ให้เป็นกระบวนการดำเนินการของศาลศาลก็ต้องตัดสินออกมา
ถ้าเกิดสมมุติว่าสารตัดสินแล้วแล้วลูกหนี้ยังไม่จ่ายเงินอีก
อย่าไปให้ใครยืมดีกว่าคือเจ้าหนี้ต้องมีความอดทนมากเนอะ
แต่ว่าเอาจริงนะเราอย่าไปให้ใครยืมดีกว่า
ถ้ายืมหมื่นหนึ่งกว่าขึ้นศาลกว่าทนายอีกก็เกินหมื่นนะแม่ ทนายรัช
ขึ้นสารทนายเสียเงินอีกเอาแบบนี้เวลาจะให้ใครยืมเงินแลกสิ่งของจำนำจำนองไว้เลย ครับผม

อย่างน้อยที่สุดมันก็จะไม่ขาดทุนซะทีเดียว

พัน พี่ขอนาฬิกามาก่อนตาไว้ก่อน

ไม่ว่าจะเป็นเงินหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักอะไรก็ตามนะ

จะคืนภายในวันนี้หรือจะผ่อนคืนก็ว่าไป

ถ้าสมมุติไม่รู้ทางกฎหมายก็ใช่ว่าจะมีผล

อ๋อคืออ๋อมดเซ็นสัญญาเงินกู้ด้วยเหรอ
มีหมดฉันมีสัญญาเงินกู้ คือมีทนงทนาย
แต่ปรากฏว่าไม่มีเช็คที่แบบตีค้ำประกันอย่างที่เธอพูด

จะเป็นแค่ลายมือเขียนแบบไม่ต้องมีทนายมานั่งล่างให้หรอก
เขียนให้เข้าใจว่าฉันยืมเงินเธอเท่านี้
ฉันจะคืนเท่านี้ผ่อนจ่ายหรืออะไรก็ว่าไป

ก็ต้องทำตามกระบวนการศาลคือไปฟ้องศาล

อ่าก็ดีอย่าง สัญญามันมีทางออกเยอะมิ้น

แล้วกัน ถูกป่ะไปกู้แบงก์เอาเหอะ นะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ

ยิ่งทำอย่างนี้กู้นอกระบบมันจะยิ่งเยอะ

ถ้าสมมุติไม่เหมือนอะไรวะ

กู้ไปปุ๊บเราก็ไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่า
อย่างบางคนถ้ามุติจะยืมอะฉันหลับตาทำบุญไปเถอะ

สมมุติอีกข้อนึงถ้าตัดสินใจจะให้ใครยืมเงินแล้วค่ะ

ถ้าได้คืนเหมือนถูกหวย อ่า ใช่ แต่
มันต้องเตรียมใจไว้ตั้งแต่ตอนนั้นก่อนเลย

หรือถ้าสมมุติให้ยืมแล้วเดือดร้อน

ไม่ได้คืนเท่านั้น อ่าใช่ถูกต้องนะครับผมแล้วทำให้คนแบบ
ทะเลาะกันก็เยอะคนสนิทกันเลิกคบไปก็เยอะเรื่องนี้
จริงเรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใครเนาะ
มีเงินก็นับเป็นน้องมีทองก็เรียกเป็นพี่
แต่ถ้ามีหนี้เราคือพี่น้องกันนะฮะ ครับผม
ใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา